ต้นช่วงนี้นะครับดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่สุราธานีเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
มีสมาชิกอบตอีปันถูกคนร้ายขับรถตามประกบยิง
แล้วก็เสียชีวิตอยู่คารถเลยนะฮะ ค่ะ
นี่เราลองนับเสียงปืนนะฮะ รัวยิงนะคะเนี่ย

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านพักหลังหนึ่งนะฮะอยู่ริมถนนนะครับ

อำเภอพระแสงจังหวัดสุราชธานีนะครับ
รถที่นายบุญธรรมพุทธสุขาอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งเป็นสมาชิกอบตอีปัน
ขับรถกระบะอยู่บนถนนเนี่ยจะมีรถอีกคันหนึ่งขับแซงขึ้นมา
แล้วก็มีเสียงปืนอย่างที่ท่านผู้ชมได้ยิน
ก่อนที่เสียงปืนจะเงียบลงเสียงรถก็เงียบลง
เพราะว่ารถของนายบุญธรรมเนี่ยไปจอดนิ่งอยู่แล้วนายบุญธรรมก็เสียชีวิตอยู่ในรถ
มีกล้องวงจรปิดนะฮะมุมนี้นะครับจะเห็นแสงไฟรถของนายบุญธรรม
ขับออกจากร้านข้าวต้มร้านหนึ่ง ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ก่อนที่จะไปถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ มีกล้องวงจรปิดมุมนี้นะฮะ นี่ครับ
นี่คือรถของผู้ตายขับผ่านไปเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที
ลักษณะขับช้า หลังจากนั้นไม่ถึงหนึ่งนาทีนะฮะมีรถรถยนต์นะฮะ
คาดว่าเป็นรถยนต์ต้องสงสัยนะครับ ขับตามไปอย่างรวดเร็ว
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้น คือ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีเนี่ยคือขับออกจากร้านข้าวต้ม
อันนี้บนถนนนะฮะ มีรถอีกคันหนึ่งขับตามไปอย่างรวดเร็ว
แล้วก็จะเป็นกล้องวงจรปิดตรงนี้ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาที
หลังออกจากร้านข้าวต้มนี้ยี่สิบสามนาทีแล้วเนี่ย ออกจากร้านข้าวต้มได้แค่ สี่นาทีนะครับ
นายบุญธรรมเสียชีวิตคารถนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
ของนายบุญธรรมผู้ตาย จอดอยู่ที่ขอบถนน
ไฟรถนี่ยังเปิดอยู่ไฟหน้ารถ
เนี่ยไฟท้ายก็ยังติดอยู่นะครับ
นายบุญธรรมคนขับรถ
ซึ่งเป็นสมาชิกอบตอีปัน สภาพศพเนี่ย คือฟุบเอ็นไปทางเบาะด้านซ้าย
มีร่องรอยถูกยิงกระสุนเข้าที่ลำคอต้นแขนขวา แผ่นหลังต้นขาขวาน่องขวาด้วย
กระสุนนี่โดนมาถึงเท้าขวานะฮะในรถมีหัวกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
ตกอยู่สองหัว อยู่บนพื้นวางเท้าคนขับนะครับ
อีกหนึ่งหัวฝังอยู่ที่ประตูรถข้างคนขับ ส่วนตัวถังรถมีรูกระสุนทั้งหมดแปดรูด้วยกัน
เท่ากับเสียงปืนที่ได้ยินแปดนัดเลยนะครับ
นายบุญธรรมพุทธสุขาวัยห้าสิบสามปี มีอาชีพทำสวนนะครับ
แล้วก็เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลอีปัน ที่จังหวัดสุราชธานี
เมื่อคืนนี้ขับรถออกจากร้านข้าวต้มซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแปดร้อยเมตร
เพื่อนที่ไปกินข้าวต้มด้วยกันบอกว่า
ขณะที่นายอีปัน ขับรถออกจากร้านนะฮะ
ได้วีดีโอคอร์กับเพื่อนสาวคนหนึ่ง
ระหว่างทางก่อนถึงจุดเกิดเหตุ แล้วก็มีรถเก๋งสีขาวลักษณะแต่งซิ่งนะครับ
มีถ้อยเสียเสียงดังขับตามมาแล้วเรียกผู้ตายให้จอดรถ
นี่เป็นเพื่อนผู้ตายที่มาด้วยกันที่บอกนะฮะแล้วระหว่างที่นายบุญธรรมเนี่ย
ชะลอรถเข้าข้างทางคนร้ายชักปืนขึ้นมากระหน่ำยิงนะครับ
ยิงใส่หลายนัด กระสุนโดนนายบุญธรรมเสียชีวิตคารถ
แล้วคนร้ายก็ขับรถหลบหนีไป ซึ่งขณะที่นายบุญธรรมถูกยิงเนี่ย
เขายังวีดีโอคอร์กับเพื่อนสาวค้างอยู่เลยนะครับ
ซ้ายมือคือภาพของนายบุญธรรมพุทธสุขานะฮะที่เสียชีวิต
เบื้องต้นตำรวจตั้งปมก่อเหตุเอาไว้หลายประเด็นนะครับ
ทั้งเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องเหตุซึ่งหน้าบนถนน
แต่ที่ให้น้ำหนักไปมากที่สุดก็คือเรื่องปมชู้สาวนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกวัฒนาเบ้าศรีภูมิกับการสืบสวนสอบสวน
ของตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานี
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งในวันนี้นะครับ
ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม ที่พื้นถนนนะฮะยังมีคราบเลือดหลงเหลืออยู่
พร้อมกับติดต่อให้หญิงสาวที่วีดีโอคอลอยู่กับผู้ตาย
ก่อนจะถูกยิงเสียชีวิตมาให้ข้อมูลกับตำรวจด้วย
วันนี้ครอบครัวเองก็รับศพของนายบุญธรรม มาทำพิธีทางศาสนาที่บ้านนะครับ
บ้านอยู่ที่ตำบลอีปันอำเภอพระแสงจังหวัดสุราชธานี
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า ภรรยาของผู้ตาย คือนางโสวนีอายุห้าสิบปี
บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าเธอกับสามีเนี่ย
แต่งงานอยู่กินกันมาสามสิบกว่าปีแล้วมีลูกด้วยกันสองคน
เธอยอมรับว่าที่ผ่านมาสามีมีปัญหาเรื่องมีหญิงอื่นมาตลอด ก็มีทะเลาะกันบ้างตามภาษาผัวเมีย
แต่ที่ผ่านมาสามีก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใคร มีระยะหลังเนี่ยแหละที่สามีไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับผู้หญิงคนหนึ่ง
เท่าที่รู้เนี่ยผู้หญิงคนนี้ชื่อปลา
แต่เธอก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่สามีถูกยิงเสียชีวิตหรือไม่
ไม่รู้ว่าเป็นเคยแต่พี่ก็คือไม่รู้ว่าเขา เขาเป็นคนให้ออกมาตัวไอ้ไปยิงให้ ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คุณพัชรวรินนะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
นี่คือเศษกระจกรถกระบะของผู้ตายนะฮะ

กระจายอยู่ที่พื้นถนนนะครับ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
บอกว่าเมื่อคืนนี้นอนอยู่ในบ้านนะครับประมาณห้าทุ่มกว่าเนี่ย
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นแบบรัวหลายนัดนะครับแถวนี้ก็ตกใจกันหมดนะฮะ
อย่าง เนี่ย คุณสุรพลที่เล่าให้เราฟังเนี่ยบอกว่าตัวเขาก็ตกใจ
ก็ได้แต่ชะโงกศีรษะผ่านรั้วบ้านเนี่ยออกมาดูเห็นรถกระบะของผู้ตายจอดนิ่งอยู่
ลักษณะไฟเบรกท้ายเนี่ยขึ้นเป็นสีแดงแต่ยังไม่กล้าเข้าไปดูใกล้ใกล้
จนตำรวจเข้ามานั่นแหละถึงออกไปดูก็พบว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตคารถ
ได้ยินเสียงปืนนอนหลับอยู่ตอนนั้น ตกได้ยินเสียงปืนปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง
แล้วก็ตกใจตื่นแล้วก็วิ่งออกมาดู แล้วก็ไม่มีรถ มีรถคันนั้นจอดอยู่คันเดียว ค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงรถคันอื่นนอกจากรถกระบะของคนตาย
ไม่ไม่ได้ยินครับผมออกมาดูก็มีรถคันนั้นจอดอยู่คนเดียว

ต้องถูกยิงแน่เลยเพราะว่าไฟเหล็กมันค้างอยู่

ว่าเบรกจอดคุยกันไม่ไม่ได้ว่าเป็นลักษณะขับ
ไม่ทราบผมไม่ทราบเรื่องตรงนั้นไม่ทราบ
คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราไปที่ร้านข้าวต้มในอำเภอพระแสงนะฮะ
เป็นจุดสุดท้ายที่นายบุญธรรมผู้ตายเนี่ยเขาไปนั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อน
ก่อนจะขับรถออกมาแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิต
ตอนที่ออกมาเนี่ยเพื่อนบอกออกมาคนเดียวนะครับ
เพียงแต่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยคือระหว่างทางที่ขับรถออกมาคนเดียวเนี่ยเขาวีดีโอคอลหาหญิงสาวคนหนึ่งด้วย

นี่เป็นจุดสุดท้ายนะฮะ ก่อนที่นายบุญธรรมจะขับรถออกมานะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าเมื่อคืนนี้นายบุญธรรมผู้ตายมานั่งที่ร้านตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง
ก่อนจะออกไปตอนห้าทุ่มสิบเก้านาทีที่มาที่ร้านเนี่ยมาพร้อมกับเพื่อนอีกห้าคนรวมผู้ตายด้วยเป็นหกคน
ผู้หญิงสามผู้ชายสาม ซึ่งผู้หญิงหนึ่งในนั้นเนี่ย ชื่อปลานะฮะ มานั่งทานอาหารด้วยกันนะครับ
ทานอาหารได้สักสองชั่วโมง นายบุญธรรมก็ขับรถออกไปคนเดียว โดยบอกว่าต้องออกไปก่อนเพราะพรุ่งนี้มีประชุมเก้าโมงเช้า
ส่วนหญิงสาวคนสนิทที่ชื่อปลาเนี่ยเขากลับไปกับเพื่อนผู้หญิงที่มาด้วยกัน
ก่อนที่ผู้ตายจะขึ้นรถกระบะขับออกไป มีเพื่อนที่บอกไปว่าขับรถกลับบ้านดีๆนะ
นี่นะฮะ โดยระหว่างที่นั่งทานอาหารอยู่ที่ร้านเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าเท่าที่ดูท่าทางของผู้ตาย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะครับ
ไม่ได้ทะเลาะกับใครไม่ได้ดูว่ามีความวิตกกังวลความเครียดอะไร โดยที่ร้านดื่มเหล้าไปแบนหนึ่ง
ซึ่งเหล้าแบนนี้เนี่ย ถูกกินเกือบหมดขวดนะครับ แล้วก็ยังพบ อยู่ในรถของผู้ตายนะ

กินแค่นั้นแหละแกก็เป็นคนนิสัยดีนะไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยนี่แกคุยดี
ถ้าเห็นคนรู้จักมาแกก็จ่ายตัวนู้นด้วยจ่ายตัวเช็คบินในตัวนี้ด้วยอย่างนี้
นึกไม่ถึงเลยเพราะว่าแกไม่เคยทะเลาะกับใครเลยนะ ก็เห็นกันอยู่หลังแล้วออกมาจาก ใช่เหมือนเห็นเหมือนเหมือนถ้าตัวเองแกรู้จักตัวเองเองนั่งถ้าแกจะ คิดตังกับผมนะคิดตังกับผมนะแบบนี้เลย คุณพัชรวรินทร์ไปตามความคืบหน้าของคดีที่สภ.พระแสงนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับรถกระบะ
ของนายบุญธรรมถูกจอดอยู่ที่นี่นะฮะ ยังมีกองเลือดอยู่ที่เบาะเป็นจำนวนมาก
นะครับ แล้วก็มี เหล้าทิ้งที่รถอยู่สองแบรนด์นะครับแบรนด์หนึ่งก็เหลือติดอยู่นิดหน่อยนะฮะ อีกแบรนด์ยังไม่ได้เปิดนะฮะนี่เป็นหลักฐานนะครับ นี่

หนึ่งในนั้นก็คือหญิงสาวคนสนิทของผู้ตายที่มานั่งทานอาหารด้วยกันเมื่อคืนนะครับ
ตอนนี้ก็นำมาสอบปากคำแล้วนะครับเดี๋ยวต้องหาสาเหตุหามูลเหตุต่าง
เพื่อขยายผลในการจับกลุ่มคนร้ายต่อไปครับ